คุณผู้ชมครับตามกันหน่อยนะครับกับกรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งอายุก็เพิ่งสามสิบเจ็ด
นวดแผนโบราณนวดไทยแล้วก็เสียชีวิตจากการนวด
คือความจริงเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบสามตุลาคม
แต่ว่ามารู้ข่าวกันหลังจากที่เพื่อนของผู้ตายได้โพสต์

ว่าเออเนี่ยเพื่อนของเขาไปนวดแล้วก็เสียชีวิตนะ
เสียชีวิตจากการนวดแล้วริ่มเลือดเนี่ยไปอุดตันที่ปอด
เพราะว่าตอนนั้นเคล็ดมีอาการเจ็บอักเสบที่บริเวณเท้าอยู่ที่ขานะ

เนี่ยเหตุการณ์ที่หน้าร้านตอนที่แบบวูบหมดสติไปเลย
เหมือนกับพนักงานในร้านนวดก็พยายามจะช่วย
จะจะมาพัดมาบีบเท้าบีบมือจนแบบสุดท้ายพยายามจะปั๊มหัวใจ

แล้วก็ผู้โพสต์ก็บอกว่ากว่ากู้ภัยจะมาช่วยอะไรอย่างนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดหมู่บ้านวิถีไทย
ในพื้นที่พัทยาจังหวัดชนบุรีนะครับ
ผู้ที่อยู่ในคลิปเนี่ยต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยคือเสียชีวิตนะ
แต่มีข้อมูลจากทางคนที่เป็นคนที่นวดไทยให้เนี่ย
เขาเป็นหลานสาวบอกว่าคนที่นวดให้กับผู้ชายวัยสามสิบเจ็ดคนนี้
นายสมบัติกวนศักดิ์เนี่ยนะฮะ
เป็นคุณยายของเขาเองอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
สักเจ็ดสิบสองปกติคุณยายก็ไม่ได้มีอาชีพนวดแผนไทยหรอก
อันนี้ต้องเคลียร์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผู้ที่เขาทำอาชีพนวดแผนโบราณนวดแผนไทยเนี่ยเขาจะลำบากไปด้วย
หลายคนเขาก็เปิดร้านทำงานกันอย่างถูกต้องไปร่ำไปเรียนมามีใบวิชาชีพหรือว่าทำถูกหลักการ
แต่หลานสาวของยายวัยเจ็ดสิบสองเนี่ยบอกว่า
จังหวะเขามีงานเปิดลงเปิดร้านมีตลาดหมู่บ้านวิถีไทย ก็เลยพายายมา
ก็มาทำอาชีพรับจ้างนวดอะนะ กับร้านร้านหนึ่ง แล้วก็เห็นว่าชายคนนี้มีอาการลักษณะแบบนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวประคบร้อนให้ อืม ค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้ยายเขายังแบบอึ้งยังช็อกอยู่เลยนะที่แบบนวดจนคนตายอะพูดง่าย
แต่ยายบอกว่ายังไม่ได้นวดอะไรมากเลยแค่ประคบร้อน แล้วก็อยู่ดีก็เนี่ยมีอาการวูบหมดสติชัก
เนี่ยนะฮะอันนี้มุมของคนนวดนะนั่นแสดงว่าคุณไม่ได้มีหลักการวิธีการทางการนวดไทยมา
ไม่ได้มีใบรับรองอย่างมืออาชีพอะไรแบบนี้ ถูกต้อง
โดยทางภรรยานะครับชื่อว่านางสาวจันดาศักดิ์เหิมอายุสามสิบสองปี
บอกว่าสามีคือนายสมบัติกวนศักดิ์อายุสามสิบเจ็ดปี
ปกติอาชีพเป็นโฟร์แมนนะแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว
ก่อนหน้านี้สักประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะไปนวดนะ
สามีประสบอุบัติเหตุช่วงที่ไปเล่นฟุตบอลกล้ามเนื้ออักเสบ
จนต้องใช้ไม้เท้าในการช่วยพยุงร่างกาย
แล้ววันเกิดเหตุสิบสามตุลาคมครอบครัวไปเที่ยวที่พัทยา
แล้วก็ไปเดินที่ตลาดหมู่บ้านวิถีไทยตอนเดินผ่านร้าน คลายเส้น
ร้านนวดอะไรแบบเนี้ยก็มีผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่ง
เข้ามาคุยแล้วก็ชักชวนสามีบอกว่าเอามานวดสิ
เดี๋ยวบรรเทาอาการอักเสบได้นะ สามีก็ตัดสินใจไปนวด
วดได้สักครึ่งชั่วโมงเริ่มจุกหายใจไม่ออก
ก็เลยเลิกนวดแล้วก็บอกให้ญาติญาติเรียกรถพยาบาล
ก็เรียกรถพยาบาลกันแล้วก็มีเหตุการณ์ช่วงระหว่างรอเนี่ย
ก็เกิดขึ้นตามคลิปสามีขาดอากาศหายใจไปนาน
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา

พักรักษาตัวอยู่สามวัน ก่อนจะเคลื่อนย้ายส่งไปโรงพยาบาลชนบุรี
แล้วเสียชีวิตวันที่สิบแปดตุลาคม
ซึ่งแพทย์ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิต
เนื่องจากริ่มเลือดอุดตันหลอดเลือดที่ปอด
เตะบอลอาทิตย์ละสองสามครั้ง ค่ะไปประจำเป็นคนที่แข็งแรงมากแล้วก็ไม่มีโรคภัย ค่ะ ครับ
ตรวจสุขภาพทุกปีเขาไม่มีโรคประจำตัว
ความดันเบาหวานไม่เคยมี เขาเป็นคนแข็งแรง ครับผมครับ
เสียชีวิตหมอบอกว่าริ่มเลือดอุดตันที่ปอดค่ะ
สาเหตุหมอเขาพูดไหมว่ามันน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรเป็น
สาเหตุอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจเนาะแต่เขาบอกว่าน้อยคนนะที่คนเอเชียจะเป็นส่วนมากจะเป็นพวกฝรั่งต่างชาติเขาก็บอกประมาณเนี้ย
มันเกี่ยวกับการนวดไหมจริงแล้วหมอบอก
ทางแพทย์เขาก็บอกว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับการนวด ค่ะ อืม
แต่ทางญาติเขาก็ไม่ได้ติดใจเอาความนะเขาก็เปิดเผยเรื่องราวให้เป็นอุทาหรณ์
เพราะว่าเวลาที่ไปประคบร้อนหรือไปนวดไปบีบเนี่ยริ่มเลือดที่มันแข็งตัวจากจุดที่มีปัญหา
บางทีมันพุ่งมันไหลแล้วไปอุดตันไปจุกอยู่ที่ปอดก็หายใจไม่ออก
ก่อนจะไปนวดนะคะก็ต้องสำรวจตัวเองก่อนนะว่าตัวเองมีอาการบาดเจ็บอะไรตรงไหนหรือเปล่า
อาการบาดเจ็บบางอย่างนวดได้บางอย่างนวดไม่ได้อันนี้คุณหมอบอกนะคะ
อย่างคนเป็นเบาหวานเนี่ยคุณหมอบอกไม่ควรนวดด้วยซ้ำนะ
ความดันโลหิตสูงคนท้องอย่างนี้ค่ะ
คือความดันโลหิตสูงเนี่ย ความดันโลหิตสูงที่ห้ามนวดก็เพราะว่าเวลานวดอะ ข้อควรระวัง
ยิ่งคอบ่าไหลนะคุณเขียนมาสอน มัน มันเจ็บ อ่า พอมันเจ็บเจ็บปึ้ง โอ้โฮ เลือด ลมมัน เออ ใช่
เราความดันโลหิตสูงอะมันก็จะปื๊ดขึ้นไปก็ทีนี้ก็แย่เลย
หรือใครเพิ่งกินอิ่มใหม่อะค่ะไปนวดบางทีกดช่วงท้องช่วงอะไรแบบนี้โอ้โหจุกอันตรายนะ
เบาหวานเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าเสี่ยง เพราะว่าเบาหวานเนี่ยเป็นแผลติดเชื้อง่าย

เป็นอะไรง่ายเป็นผงเป็นแผลไม่ได้เลยบางทีนวดนวดแล้วบางทีมันชา
ชาชาเลือดมันดันดันดันทีนี้ไปกันใหญ่
คือบางทีนวดเท้ามีเป็นไม้ไงคุณภาคภูมิขูดเท้ากดจุดอย่างนี้บางทีมันเป็นแผล
เนี่ยอันนี้ต้องระวังนะคะนะครับ